และวันนี้แน่นอนกินเจคุณคุณทานเจใช่ไหม

วันนี้วันแรกนะฮะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศทั่วประเทศกันหน่อยกับเรื่องของเทศกาลกินเจนะฮะ
เขาบอกว่าปีนี้น่าจะมีเงินหมุนเวียนเกือบร้อยล้านบาททีเดียวนะครับ
ผมพาไปดูที่หาดใหญ่กันก่อนเป็นจังหวัดใหญ่ที่เขาก็มีการจัดงานเทศกาลกินเจหาดใหญ่
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะฮะกินเจถูกปากถูกใจถูกอนามัยไร้แอลกอฮอล์ครับ
ระหว่าง ยี่สิบแปด กันยายนถึง เจ็ด ตุลาคม ที่สวนหย่อมสุภสารรังสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะฮะ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติรวมทั้งชาวไทยเสื้อฉายจีนจำนวนมากไปร่วมกัน กับบรรยากาศกินเจ
ซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีคนร่วมงานไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนคนและมีเงินหมุนเวียนไม่ต่ำกว่าแปดสิบล้านบาทนะครับ
ส่วนที่โรงเจเต็งฮกตัวที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะซึ่งชาวอำเภออู่ทองแล้วก็ใกล้เคียงก็อยู่ในช่วงของการถือศีลกินเจนะฮะไปเฝ้ารอซื้อซาลาเปาเจพันล้านนะครับ
เนื่องจากว่าผู้ที่ไปช่วยส่วนใหญ่นั้นเป็นเศรษฐีไปช่วยทำกัน
เจ้าของร้านทองเป็นเจ้าของกิจการที่ร่ำรวยที่ตลาดอูทอง
ต่างไปลงแรงช่วยกันปั้นสาระเป๋า
เพื่อให้ประชาชนที่ไปร่วมงานได้กินกันเป็นประจำทุกปี
เขาก็เลยเรียกกันว่าสาระเป๋าเจพันล้าน
เพราะคนที่ไปทำเนี่ยมูลค่าธุรกิจที่เขาทำรวมกันเนี่ย

แล้วก็คิดว่าความรวยนั้นจะส่งต่อให้กับคนที่เอาสะพานไปกินต่อไป
นี่ก็เป็นเรื่องของบรรยากาศการกินเจเยาวราชในกรุงเทพ
ก็คึกคักไม่แพ้กันนะครับใครไปก็ส่งมาบอกกันหน่อยแล้วกัน